ข่าวต่อไปเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ไปหาปลา
ควรจะมีอุปกรณ์เก็บปลาไปด้วยเวลาเราหาปลาเนี่ยนะคะ

นายกผู้ชายคนหนึ่งอายุ สี่สิบเอ็ด ปีออกหาปลาในลำห้วย

พอจับได้เอาขึ้นมาตัวประมาณสามนิ้ว
ไม่รู้จะเอาเก็บไว้ไหนเอาปากคาบไว้
เพราะว่าเจออีกตัวหนึ่งก็เสียดายก็เลยจะไปจับอีกตัว

ปลาที่คาบอยู่ในปากมันลื่นไงคะมันมีเมือก
หลุดเข้าไปติดหลอดลมเสียชีวิตเลยนะคะ
แล้วก็มีข้อความมีภาพพร้อมเลยนะคะระบุว่า

นึกเสียดายปลาหมอไม่รู้จะเก็บไว้ไหนเลย
เอาปากคาบไว้เพื่อที่จะหาปลาอีกตัว
แต่ปลาหมอเกิดลื่นไหลติดคอดับอนาจ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ่อน้ำในพื้นที่หมู่ที่ห้า
ตำบลนาหินลาดอำเภอปลักปากพลีจังหวัดนครนายก
จากภาพจะเห็นปลาหมอที่ตายแล้วอยู่ในถุงพลาสติกเนี่ย

ทางโรงพยาบาลปากพลีเขาผ่าตัดออกมาจากหลอดลม
ของนายอุทัยงามวาจาอายุสี่สิบเอ็ดปีผู้ที่เสียชีวิต
ความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวี

ไปดูบริเวณคลองห้วยน้ำขาวในตำบลนาหินลาด
เป็นจุดที่นายอุทัยงามวาจาผู้เสียชีวิตลงไปหาปลา
ก่อนที่ทีมข่าวจะไปพบกับนายหน่องหน่อย
อายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
อยู่ลักษณะของการไปหาปลาพร้อมกับผู้ตายนั่นแหละ
นายหนังหน่อยเล่าว่าขณะกำลังเดินถอนหญ้าอยู่ขอบบ่อ

นายอุทัยผู้ตายเดินเข้ามาทักพร้อมกับพูดว่า

หลังจากนั้นนายอุทัยลงไปในบ่อเลยนะคะ

ได้ยินเสียงผู้ตายตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
พอหันไปเนี่ยเจอเจอภาพที่เห็นก็คือ
ปลาหมอขนาดสามนิ้วครึ่งเนี่ย

แล้วก็ดิ้นลงคอลงไปอย่างรวดเร็ว
หลังจากนั้นก็มีเลือดทะลักออกมาเต็มปากเลยนะคะ
ตกใจค่ะรีบนำตัวนายอุทัยขึ้นฝั่งก่อน

นำตัวไปส่งโรงพยาบาลปากพลีนะคะ
ฟังเสียงชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ค่ะ ป้าหมอ อยู่ตรงไหน ครับ
ปากมันแหละมันจะกินมันมันเอาปลาหมอเข้าปากไหม เดี๋ยวเขาเอง หันไปไปไงล่ะทีนี้ โอ้ยปลาหมอต้นสั่งตายพอปลาหมอนี่วะ โอ้โหปลาหมอ โอ้โหสี่ มันยาวดิสามนิ้วมันยาวเกือบดิ
ตัวไม่ใหญ่หรอกแต่มันยาว เห็นปลาคาปากเขาอยู่เลย ดิ้นเลยใช่ไหม แล้วเขาทำท่าทางยังไง เออเห็นอยู่ อืมเอาไม่ทันแล้ว สะเดือกที่สิน

ขณะที่พี่สาวแท้ของผู้ตายนะคะ
ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของน้องชาย
พร้อมเปิดเผยว่าไม่คิดว่า
เหตุการณ์นี้จะทำให้นายอุทัย
ต้องมาเสียชีวิตไปแบบกระทันหัน
คงเป็นเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการ

เป็นอุทาหรณ์เตือนภัยให้กับทุกคนเลย

จะจัดขึ้นที่วัดนาหินลาศ

วันเสาร์นี้ สิบเจ็ด มีนาคม
คุณผู้ชมที่ไปหาปลานะ